สำหรับเจมส์มาแต่ว่าตอนนี้เขามีคู่จิ้นคู่ใหม่

จากละครเรื่องเพราะรักคุณผู้ชม

ใคร คนคนนั้นก็คือแม่แก้วค่ะแม่ของณเดชน์คุกิมิยะนี่แหละ
จ้านอกจากชื่นชมติดตามผลงานลูกชายตัวเองแล้วก็นี่

แม่แก้วบอกว่าดูละครทุกตอนเลยนะชอบเจมมาสุดฟินสุดเลย
ล่าสุดค่ะเจมมาเขาโพสต์รูปร้านคาเฟ่ลงไอจีใช่ไหม

เพราะว่ามัน ก็เป็น จะบอกว่าแม่ดูละครเราแบบตลอด
แล้วก็คุยกับแม่ตลอดเวลาครับก็จริง

มันก็ทำให้งานที่เราทำมาเรารู้สึกดี
แม่แก้วเขาพายพี่ณเดชน์กับพี่ยาย่าสำเร็จแล้วนะ
เขาอาจจะพายเรือเราสมเด็จอีกคู่หนึ่งได้ไหม ก็ เป็น
เป็นเรื่องที่ก็เป็นเรื่องอนาคต

แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมคงพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ
เพราะทุกครั้งที่มีใครถามเรื่องนี้ผมก็จะเขินครับผมครับ

แล้วก็ขอบคุณแม่ที่แบบว่าเชียร์พวกเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นความรู้สึกดีแหละที่แบบแม่ส่งมาให้พวกเราค่ะ

ขอบคุณคุณแม่คุณแม่เชียร์พวกเราก็เชียร์เหมือนกัน

เดี๋ยวนี้เขาฮิตหรือเปล่าเนี่ยใส่สูตรแต่ว่าไม่ใส่เสื้อข้างใน

แต่ว่าลงมาเห็นลึกอะไรอย่างนี้

กำไรพวกเรา คุณชอบไงคุณพลอยคุณชอบไง เออนานๆทีก็จะใส่แบบนี้นะเออคุณผู้ชม